ท่านผู้ชมครับหลายท่านเป็นห่วงว่าเอ๊ะยายสมบูรณ์ได้เรือลำใหม่จากไทยรัฐทีวีเนี่ย
หรือยัง ถึงแล้วนะ ได้แล้วแล้วจะพายได้หรือเปล่า
แกพายไหวไหมมันดูใหญ่มากเลยนะคะ ดูใหญ่นะ
เรือสัมปั้นอะคือนี่ตอนนั้น เก็บไว้ตรงไหนอะ
อันนี้คือตอนที่ยังอยู่ที่ อู่เรือ แถวดำเนินสะดวกราชบุรี
คือทางอู่เรือที่เขาช่วยคุณยายขึ้นจากน้ำตอนที่วิทย์น้ำวิทย์น้ำแล้วจะจมอยู่อะ
นี่เจ้าของอู่เรือนะฮะ อ่าเจ้าของตลาด โอ้ลากกันมาแบบนี้เลย
เจ้าของท่าเรือ วันนั้นช่วยซ่อมเรือให้กับคุณยาย ค่ะ อืม
แล้วช่วงที่มาดูเรือที่ซ่อมเนี่ยคุณยายบอกอยากได้ลำนี้เหลือเกิน
ถ้าเกิดว่าจะหาเรือใหม่มาใช้ เรือสัมปั้นเนี่ยมันพายง่าย ค่ะ
มันแหวกน้ำดีอืมแต่เขาซื้อมาเนี่ยราคาห้าหมื่นนะ
อ่าเป็นเรือเก่าแก่ที่แต่ไม่ได้เก่าถึงขั้นเรือคุณยายนะ
ตอนแรกเขาจะไม่ขายด้วยนี่ ใช่เขาจะเอาไว้แบบโชว์อะไรพวกนี้
ข้างล่างเนี่ยไฟเบอร์อย่างดี วันนี้ไปรับเรือกันแล้ว อ่า นี่คุณยาย อืม
เมื่อวันก่อนเมื่อวานเนี้ย มาที่ไทยรัฐทีวี ค่ะ
เปิดปากกับภาคภูมิ เอาไม้พายให้คุณยาย อืม คุณยายงงอ้าว
คุณอุ๋ยแล้วเรือยายล่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงยาย ภาคภูมิแบกเข้าสตูไม่ไหว
อยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนี่แหละ เออ
วันนี้ไปรับเรือเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คำถามที่ว่าแล้วคุณยายสมบูรณ์วัยแปดสิบห้าปี
อ่า พายโชว์ป่ะ พายเรือไหวไหมเนี่ยยาย
น้องกั้งพัชรวริน วันนี้ไปไปดูคุณยายมา เดี๋ยวไปชมกันนะฮะว่าคุณยายพายไหวไหมเรือลำนี้เนี่ยนะฮะ อ่า ค่ะ

นี่
โชว์เลยอ่าโทษนะคะ

รวมเงินกันสมทบทุนกันคุณยายพายเรือเก่งมากนะฮะ
เห็นอย่างนี้เนี่ยแข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงจริงๆคุณยายแกอายุเท่าไหร่แปดสิบกว่าใช่ไหม แปดสิบห้า แปดสิบห้า
คือเราต้องช่วยคุณยายสมบุญก็อย่างที่เล่าให้ฟัง
คุณยายมีเรืออยู่ลำนึงใช้มาแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่เป็นสาว
ปีได้พายไปก็น้ำเข้าไปต้องวิทย์น้ำออก

คุณยายจะขนกล้วยมาขาย พายจากบ้านมาตลาดน้ำดำเนินสะดวก
เนี่ยสองกิโลไปกลับสี่กิโล วันนั้นแทบไม่ไหว
วิทย์น้ำไม่ทันเรือเกือบล่มนะฮะ
วันนี้ได้เรือลำใหม่แล้วเพราะคุณยายต้องดูแลพี่สาว
อายุเก้าสิบเก้าปีที่อยู่ที่บ้านอีกคนนึง ขวามือคือเรือลำเก่า ค่ะ
เห็นไหมทุกวันนี้ยังเนี่ยยังต้องวิทย์น้ำอยู่เลยก่อนหน้านี้ นี่ฮะ
ตรงนี้เนี่ยพายแถวตลาดเพื่อให้เห็นว่ายายพายได้
คุณพัชรวรินนะ ก็เลยตามคุณยายไปที่บ้าน
เรือสัมปั้นลำนี้เนี่ยนะฮะ ยาวแปดศอกเนี่ยนะ
ว่าคุณยายจะพายไหวไหมคุณยายวันนี้ยิ้มออกแล้วนะครับ

คือพอไปดูจริงเนี่ยโอ้โหคุณยายไม่เป็นอุปสรรคเลยนะฮะ
แล้วก็ได้ฝากขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยแล้วก็ช่วยเหลือด้วย

พายเรือลำใหม่นี้ไปขายกล้วยเนาะ

ลำเก่าอะคะคุณยายจะซ่อมหรือว่ายังไง เอาไว้ เอาไว้ปลูกตะไคร้
ตะไคร้ อ่า
ขอบพระคุณพี่ยุวรรดาด้วยนะฮะเจ้าของท่าเรือ
ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะฮะ นี่
ใครบอกคุณยายพายไม่ไหว

พายเก่งมากแข็งแรงจริง

คือจากบ้านมาตลาดน้ำดำเนินสะดวก
ระยะทางน้ำนะไปกลับครั้งหนึ่งก็สี่กิโลอะ

กระแทกเข้าใส่ก็มีแต่คุณยาย

ไม่ง่ายฮะ คือลำพังไม้พายที่เป็นไม้ก็หนักแล้วนะ
พายเรือตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่เด็กอะ ไม่ใช่ตั้งแต่สาวนะตั้งแต่เป็นเด็ก
บ้านอยู่ติดคลองคลองดำเนินสะดวก
คุณยายบอกไม่ใช่แค่เอาผลไม้มาขายที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะ
จะไปซื้อกับข้าวกับปลา เดินทางไป
ไหนก็พายเรือตลอดใช้ชีวิตอยู่กับเรือ
เพราะฉะนั้นเรือคือสิ่งจำเป็นสำหรับคุณยาย

บอกแหมยายเดี๋ยวขอนั่งเรือกับยายไปด้วยนะ
ขอพายเรือช่วยยายก็แล้วกัน
นี่เอาแบบหนุ่มขึ้นเรือไปกับยายเลยกะช่วยพาย

ต้องส่งไม้พายคืนยาย คืนยาย

โอ้โหนี่ฮะ สู้แรงคุณยายสมบุญไม่ไหว
คุณยายแข็งแรงมากจริงๆ

แล้วก็มาถึงบ้านของคุณยาย

ก็นั่งพักเหนื่อยกันสักพักนึง ค่ะ
จากนั้นคุณยายก็พาคุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเรา
ไปดูบ้านนี่บ้านเรือนไทยเก่าแก่อายุเป็นร้อยปีนะครับ
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ของคุณยาย
ตั้งแต่สมัยรห้าคุณยายบอกอะ

รางน้ำเนี่ยคุณยายบอกโอ้มันรั่วหมดแล้ว

เมื่อวานทางพมคุยกับผมในรายการเปิดปาก

เดี๋ยวส่งเจ้าหน้าที่มาซ่อมให้ นี่นะ อืม
เรือลำเก่าเดี๋ยวคุณยายจะให้ คนมาช่วยยกขึ้นจากน้ำนะครับ

นี่เรือลำเก่ายังอยู่ น้ำยังเข้าอยู่เลยนะคะนั่นน่ะ
ยังเข้าอยู่เลยนี่ฮะเดี๋ยวจะเอาไปซ่อม
คือทางท่าเรือยุวรรดาเขาก็ซ่อมมาให้แล้วล่ะ
แต่ความจริงแล้วพอไปซ่อมไปปะอะไรพวกนี้เนี่ยมันต้องทิ้งระยะ
แต่คุณยายเขาจำเป็นต้องใช้ไง พอเอามาใช้มันก็รั่วอีกมันก็ซึมอีก
คุณยายสมบุญแกบอก เมื่อกี้เหมือนเห็นจานดาวเทียมอะ

ช่างเขาบอกโอ้โหมันไม่ซ่อมกันแล้วยายรุ่นนี้เขาไม่ซ่อมแล้ว
ลงอะไรมันไม่มีแล้วมันเป็นทีวีแบบ ดิจิทัลหมดแล้วอะ ทีวีจอตู้ใช่ไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวทีมงานของเรา เปิดปากกับภาคภูมิเดี๋ยวจัดให้ ค่ะ อื
เดี๋ยวจะหาทีวีไปให้คุณยายดู จะได้ดูข่าวไทยรัฐได้ทั้งวัน ค่ะ
คุณยายก็พา น้องกั้งพัชรวรินไปดูสวนกล้วยด้วยนะครับ
นี่เห็นไหมต้องเดินเข้าสวนแบบนี้
พอถึงเวลาที่กล้วยออกเครือมา แล้วก็สุกได้ที่เนี่ย
ก็จะตัดแล้วก็ขนลงเรือเอาไปขายที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก
คุณยายบอกก็จะไปสัก รอบนึงก็สิบห้าวันได้รอบนึง
เวลากล้วยออกเครือมาแล้วก็ได้ที่เนี่ยนะฮะ
แต่คุณยายจะมีลูกค้าประจำคอยรับซื้อกล้วยอยู่แล้ว
เห็นบอกมีบรรยากาศทำกับข้าวกับปลาให้กินกันด้วยนะวันนี้นะ
ที่บ้านคุณยาย นี่ป้อนข้าวพี่สาว
คุณยายบอกต้องป้อนข้าวพี่สาวดูแลกันทุกวัน
ทุกวันนี้อยู่กันด้วยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสองคน
แต่ทางพมจังหวัด เมื่อวานนี้ทราบเรื่องก็เข้ามาช่วยเหลือแล้ว เดี๋ยวจะลงทะเบียนผู้พิการให้กับพี่สาวคุณยายเพิ่มเติม
ด้วย จะได้มีรายได้ตรงนี้เข้ามาเพิ่มเติม แล้วก็มาซ่อม ซ่อมแซมอะไรต่างๆใน สะพงสะพาน นี่นะฮะผม.ก็เข้าพื้นที่มาแล้วนะครับ วันนี้ทางผู้ราชการจังหวัดราชบุรีนะครับ ท่านผู้ว่ารณภพเหลืองไพโรจน์
วันนี้ก็มาเยี่ยมคุณยายสมบุญแล้วก็พี่สาวที่บ้านด้วยนะครับ
คือคุณยายสมบุญเนี่ยแกเป็นโสดไม่ได้แต่งงานก็เลยไม่มีครอบครัว
เผื่อหลายท่านไม่ได้ตามข่าวหรือไม่ทราบข่าวว่าเอ๊ะทำไมอยู่กันสองคนไม่มีลูกหลานดูแล
ส่วนพี่สาวคุณยายสมบูรณ์อายุเก้าสิบเก้าเนี่ยเคยแต่งงานแต่ว่าไม่มีลูก
แล้วสามีก็แยกกันห่างหายกันไปนานแล้ว มีพี่น้องทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคน
แต่ว่าก็เสียชีวิตกันไปหมดแล้วก็เลยเหลือกันแค่สองคนพี่น้องเนี่ยฮะ อยู่ที่บ้านหลังนี้
นี่ท่านผู้ว่าก็มาเยี่ยมนะครับเพราะว่าพลเอกประวิตรวงสุวรรณรักษาการนายกบิ๊กป้อม
พอเห็นข่าวเรื่องของคุณยายก็ติดต่อประสานงานมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ประสานเรื่องราวกันแล้วก็เนี่ยฮะท่านก็เป็นห่วงก็เลยฝากท่านผู้ว่าให้มาช่วยดูให้
เพราะมันมีเรื่องหนึ่งที่นอกจากเรื่องการซ่อมแซมบ้านดูแลเรื่องเรือ
มันยังมีเรื่องของที่ดิน ของคุณยาย คือที่ดินที่บ้านทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่นับตัวบ้านนะ สิบสองไร่ ค่ะ อืม ค่ะ อื
แต่มันมีหกไร่ที่เคยเกิดเหตุเมื่อปีสี่แปดหรือเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนนั้นเคยเอาไปจำนองแล้วก็มีคนเขาพาไปที่ดินกลายเป็นว่าจากจากจะไปไถ่คืนกลายเป็นว่าขายให้เขาไปซะ โดยที่ ไม่ได้เงินอะไรนะฮะ อืม
แต่เวลามันก็ผ่านมาเกือบยี่สิบปีแล้วท่านผู้ว่าบอกเดี๋ยวจะดูให้ตรงนี้ว่าเออ มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น
เพื่อจะหาทางแก้ไขหรือว่าเจรจากลายเกลี่ยยังไงกันได้ อ่านี่ฮะ วันนี้ ค่ะ

กับข้าวเลยนะ อ่า ไม่รู้ น้องกั้ง ช่วยทำด้วยหรือเปล่า เจ้าหน้าที่ที่มาช่วยด้วยซ่อมบ้านให้ เห็นไหม อืมคุณยายทำเองเหรอคะ โอ้ เลี้ยงนักข่าวอืม ข้าวไข่ เจียว
ว่างผ่านไปแถวดำเนินสะดวกก็แวะไปหาคุณยาย

เห็นแล้วก็แบบอยากทานกับข้าวคุณยายเลยอะ
แต่ตัวบ้านคุณยายเนี่ยจะไม่อยู่ในส่วนหกไร่ที่ว่าตกไปเป็นของคนอื่นนะ

มันจะเป็นเป็นส่วนอื่นที่เป็นตัวที่ดินที่มีสวนอะไรพวกนี้อยู่
เดี๋ยวท่านผู้ว่ารับปากว่าจะช่วยดูให้นะฮะ